คุณผู้ชมไปดูเรื่องของอาชีพเกษตรกรที่ทางภาคใต้เขาบอกว่า
ทำเป็นรายได้เสริมจะจะกลายเป็นรายได้หลักแล้ว
กับการเลี้ยงพึ่งครับ

สวนยางพาราที่นี่ฮะในพื้นที่หมู่หกตำบลควนกาหลง

ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่สารพระภูมินะ อ๋อเหรอ
นี่ครับ ที่เขาเลี้ยงผึ้งอยู่ในนี้นี่แหละครับ อะไรอะ
เขาบอกว่าเจ้าของสวนเนี่ยเขาใช้พื้นที่จำนวนสักสี่ไร่ในสวนยางพารา
เลี้ยงพึ่งจำนวนสามสิบหกรังได้ผลดี
คือเจ้าของเขาบอกว่าเดิมทีตรงนี้เป็นสวนยางพารา
แล้วก็เป็นของคุณพ่อคุณพ่อก็ปลูกสละแซมร่องยางสวนพาราอันนี้เอาไว้ด้วย
คือเรียกได้ว่าเป็นการปลูกที่หลากหลายมีทั้งยางพาราแล้วก็มีปลูกสละอีกต่างหาก
แล้วเนี่ยต่อมาสนใจเรื่องการเลี้ยงพึ่งแล้วมีพึ่งไว้มันดียังไง
มันช่วยในเรื่องของการผสมเกษรด้วยไงเออแล้วทำให้ผลมันออกมาดีใช่ไหมล่ะ
แล้วเขาเองเนี่ยก็สนใจก็เลยไปอบรมการเลี้ยงพึ่ง
และทดลองเลี้ยงพึ่งเนี่ยนะลองผิดลองถูกมา ปีหนึ่ง
จนตอนนี้ชำนาญแล้วเพราะเข้าสู่ปีที่สามแล้วในการเลี้ยงพึ่ง
ดูรังพึ่งเขาดิ แบบนี้ขายได้ราคาดีนะผมจะบอกให้
เขาบอกว่าเก็บน้ำพึ่งขายเนี่ยเขาบอกว่าการเลี้ยงพึ่งลงทุนแค่ครั้งเดียว
อย่างที่ผมบอกพฤติกรรมของเขาวงจรชีวิตเขาพึ่งมันจะออกไปหาน้ำพึ่ง
กับการที่ไปช่วยผสมเกษรไปด้วยในตัวไง
เขาบอกใช้เวลาประมาณสักสองเดือนเสร็จน้ำพึ่งเต็มรังแล้วจ้า
ส่วนการเก็บน้ำพึ่งเขาบอกว่าจะต้องมีอุปกรณ์การเก็บนะ
นี่ชุดเชิดแล้วก็อะไร แล้วก็เปลือกมะพร้าว ถูกต้องฮะ ต้องใส่ให้พร้อม เอามารมควัน
แบบนี้ฮะเพื่อป้องกันเดี๋ยวโดนพึ่งต่อยพึ่งต่อย
เขาบอกว่าปีที่ผ่านมานะครับเจ้าของเนี่ยเขาเก็บน้ำผึ้งได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบขวด
ขายขวดละหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยราคาขวดละห้าร้อยบาทเลยนะ
ส่วนขายกิโลกรัมเนี่ยก็ห้าร้อยบาทเช่นกันกิโลกรัมละห้าร้อยก็ว่ากันไป
ถ้าซื้อเยอะเป็นกิโลกรัมก็ได้เขาบอกว่าการ เลี้ยงพึ่งของเขาสร้างรายได้ดีจริง
ก็มีพื้นที่อะเนาะเรียกได้ว่าใช้ทุกพื้นที่ในสวนเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุด
มีโอกาสจะไปซื้อน้ำผึ้งก็ดีหรือจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมก็ติดต่อพี่เขาไปได้นะครับ
พี่เขาชื่อว่าคุณปิยนาศนะครับ

โอ้โหสร้างรายได้ดีสุดเลยครับ